เรื่องนี้เนี่ยคือคนก็พอเป็นกระแสมาก็ช่วยเหลือกัน
คนบันเทิงเองก็ช่วยเหลือก่อนหน้านี้เราเห็นคุณมาช่า
มีการทวิตข้อความว่าไปช่วยเหลือเพื่อนช้างด้วยนะคะ

เพราะว่าไม่อยากให้มูลนิธิเพื่อนช้างต้องยุติการทำงานลง
นอกจากนั้นยังมีคนบันเทิงอย่างนางเอกสาวเต้ยจรินพรเนี่ยนะคะ

อยู่กับคุณอเล็กที่ไปทำงานกับช้างดูแลช้างตลอด

น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
โดยสาวเต้ยจรินพรจุนเกียรตินางเอกสาวร่างเล็กเนี่ย

ร่วมกันกับหนุ่มอเล็กซ์เรนเดล
ผุดโครงการอุปถัมภ์ช้างไทย
พร้อมกับอุปถัมภ์ช้างอีกหนึ่งเชือก

ใช่ก่อนจะต่อยอดความช่วยเหลือ

ที่ใช้ในการรับส่งช้างที่ป่วย
ไปยังสถานที่รักษาหรือว่าโรงพยาบาลช้างต่อไปนะคะ
โดยหลังจากที่นักแสดงสาวทราบข่าวว่า
มูลนิธิเพื่อนช้างอาจจะต้องปิดตัวลง

เธอก็บอกค่ะบอกว่าโหได้ฟังข่าวนี้แล้วรู้สึกใจหาย

และเธอก็ยังเสนอวิธีแก้ปัญหา
และการช่วยเหลือช้างอย่างยั่งยืน
เริ่มต้นจากการศึกษาเรียนรู้วงจรชีวิตของช้าง
ลึกซึ้งมากกว่าเดิมก่อนนะคะ

ปัญหาของมันก็คือ

แต่ว่าไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับช้างแบบ

คือรู้แค่ว่าช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
ช้างมีหูมีตาหางยาวนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้รู้ว่าเขามีความสัมพันธ์ความสำคัญอะไรในระบบนิเวศบ้าง

คือถ้าสมมุติว่าคนไทยได้มี
ได้เอดูเคตเรื่องนี้เข้าไปอะค่ะเกี่ยวกับช้างอะ
ทุกคนจะแบบรักช้างเหมือนอย่างที่เต้ยกับอเล็กรักแน่นอนนะคะ อย่าให้คนต่างชาติเข้ามารักช้างมากกว่าคนไทย
เห็นคนในมูลที่ต่างต่างชาติมาทำงานในการดูแลช้างนะเยอะเลยนะครับ